อะช่วงนี้มาดูเหตุที่ผมเองฟังแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กสิบขวบจะทำได้เองขนาดนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะคะคือมีร้านขายของชำอะ
เงินเขาหายไปเก้าหมื่นบาท เยอะมากแล้วเขาก็งงมากว่า เกือบแสน
มันหายไปไหนสอบถามคนระแวกใกล้เคียงบอกว่าเห็นเด็กชายเอนามสมมุตินะคุณผู้ชม
วัยสิบขวบเนี่ยเดินเข้าไปในร้านก็คาดว่าก็ต้องเป็นเด็กคนนี้แหละ
ถึงแม้จะไม่อยากเชื่อว่าเด็กวัยสิบขวบจะทำก็เลยไปแจ้งความ
ตำรวจก็เรียกไปสอบถามสหวิชาชีพก็เป็นคนสอบถาม
น้องยอมรับว่าก็เป็นคนเข้าไปขโมยเงินจริง
ถามว่าทำไปทำไมก็ขโมยเงินก้อนนี้ไปให้ญาติผู้พี่วัยสิบห้าปี

ใช่ค่ะญาติผู้พี่เนี่ยวัยสิบห้าปี
เอาเงินไปเก้าหมื่นซื้อทองเปย์แฟน

เปิดโรงแรมสิบห้าขวบนะซื้อทองเปย์แฟนเปิดโรงแรมกินเนื้อย่างกัน

คือพอได้รับแจ้งเรื่องราวแบบนี้มาเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ลงตรวจสอบที่เกิดเหตุเลย

ก็ไปดูที่ร้านขายของชำที่เสียเงินไปเก้าหมื่นบาทค่ะ

แล้วก็ครอบครัวของญาติวัยสิบห้าขวบนะคะ

เงินเนี่ยหายไปซึ่งเจ้าของร้านขายของชำนะคะ

เป็นเงินที่เขายืมทกศมา
แล้วก็อีกสองหมื่นบาทอะ

ไว้จ่ายหนี้คืนกองทุนเงินล้าน

พอเล่าเรื่องราวกันไปตำรวจสพเขาสวนกวางก็เลย
บเนี่ยมาสอบถามโดยสห

พอผู้ปกครองของทั้งสองคนรู้เรื่องเนี่ยก็
รีบมาเจรจาขอโทษขอโพยนะคะแล้วก็
ที่ลูกขโมยมาคืนให้ทั้งหมดทางด้านเจ้าของร้านของชำผู้เสียหายบอกว่า
เอาคืนมาเจ็ดหมื่นบาทที่ยืมทกศมาก็พออีกสองหมื่นที่เป็นค่าขายของ
ถือว่าทำบุญทำทานแล้วกันแต่ว่าในเรื่องของคดีความก็ให้เป็นไปตาม
กระบวนการของกฎหมายนะคะ ทีนี้ เขาบอกว่ารายละเอียดยังบอกมากไม่ได้
เพราะว่าทั้งสองคนยังเด็กยังเป็นเยาวชนมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
แต่เด็กชายวัยสิบขวบเนี่ยบอกว่าก็ญาติผู้พี่วัยสิบห้าเป็นคนบอกให้ไปทำ
เขาก็เลยทำแค่นั้นเลยบอกให้ไปเอาเงินจากร้านมาไปขโมยมาเขาก็เลยทำ
ก็เดี๋ยวความไร้เดียงสานะถูกต้องซึ่งประเด็นก็คือว่าเด็กชายเอวัยสิบขวบคนนี้
อาศัยอยู่กับคุณตาแล้วก็คุณยายที่แก่มากแล้ว ไปพูดคุยกับยายยาย ตอบทั้งน้ำตาเลยนะคะ ครับ
บอกว่าหลานดื้อมากคือเด็กชายเอมีพี่สาวเรียนอยู่ชั้นปห้านะแต่ตัวเด็กชายเอสิบขวบคนนี้ไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว
ถามว่าพ่อแม่ไปไหนพ่อแม่แยกทางกันพ่อไปทางแม่ได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติไม่มีใครเลี้ยงตัวเองก็อยู่กับเนี่ยตากับยายเป็นคนเลี้ยงทีนี้อย่างที่บอกว่ายายเนี่ยพูดทั้งน้ำตาเลยแล้วยกมือไหว้ขอร้องเจ้าหน้าที่เลยบอกว่ายายขอล่ะเอาหลานยายไปทีเอาหลานยายไปอบรมช่วยดูแลช่วยอบรมสั่งสอนให้หน่อยหรือยายไม่ไ

แฟนสิบคน ซื้อทองเปย์แฟนสิบคน ซื้อใช่ค่ะ ไปเปิดโรงแรม เด็กอายุสิบห้าเปิดโรงแรมซื้อทองเปย์แฟนสิบคนซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อเนื้อมาย่างให้กับแฟนและเพื่อนกินที่โรงแรม ก่อนที่เพื่อนบ้านและตำรวจจะมาจับตัวให้เอาเงินไปคืนเพื่อนบ้าน อ่าเดี๋ยวนะ คนไปซื้อนี่คือเด็กอายุสิบห้านะ อ่า ครับ ผมมีคำถามว่าเด็ก

โอ้โหคือมันขอโทษหลายทอดมากค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อน
เพราะว่าทั้งคู่ยังเป็นเยาวชนอยู่
ทั้งเด็กวัยสิบขวบแล้วก็สิบห้าขวบด้วย

ยายร้องไห้ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ